กองกำลังทหารจุลศักดิ์มนตรีนำกำลังพลทหารพรานกองร้อยที่ สองหนึ่งศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด และฝ่ายปกครองอำเภอปากคาดร่วมกับชาวบ้านร่วมกันลงแขกเกี่ยวข้าวให้กับครอบครัวของนายสมัยโพแก้วชาวบ้านบ้านนาดงหมู่ที่สามตำบลนาดงอำเภอปากคาดจังหวัดบึงกาฬกว่าสามไร่เพื่อช่วยเหลือด้านแรงงานในการลดต้นทุนค่าแรงทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายและเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนที่จะมีฝนตกลงมาในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้
จากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนล่างจะเข้าปกคลุมอ่าวไทยตอนบนทำให้ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนบนมีกำลังแรงขึ้นส่งผลให้ประเทศไทยตอนบนและภาคใต้นั้นมีฝนตกเพิ่มขึ้นซึ่งอาจทำให้ข้าวที่รอเก็บเกี่ยวได้รับความเสียหายสร้างความปลาบปลื้มให้กับชาวบ้านอย่างมากที่กำลังเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือเป็นที่พึ่งของประ
ชนในทุกโอกาส และยังฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมการลงแขกเกี่ยวข้าว สร้างความสมัครสมานสามัคคีให้กลับคืนสู่ชนบทและชุมชน